คุณผู้ชมค่ะก็ยังอยู่กันที่เรื่องโควิดสิบเก้านะคะ
เมื่อวานนี้แฟนรายการข่าวใส่ไข่โอ้โห รู้นะว่าหายคิดถึงค่ะ

กลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาประจำการข่าวใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เลยนะคือก่อนถึงเวลาจัดรายการเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไปตรวจ พี่มดดำก็ไปตรวจเนาะเรียบร้อย
คือพี่มดดำเนี่ยนะเขาคือคนขับรถเขาแล้วก็เลขาเขาใช่ไหมเออนะคะ
ที่มีการติดโควิดเกิดขึ้นคุณผู้ชม
แล้วก็พี่มดดำนะก็ได้โพสต์ภาพผลตรวจที่เพิ่งออกมาเนี่ยเลยนะคะ
หมาดเนี่ยว่าไม่พบเชื้อ นี่คุณผู้ชมเป็นผลตรวจรอบที่สามแล้วนะคะ
ตั้งแต่พี่มดดำเริ่มกักตัวมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ
เพราะว่าคนขับรถแล้วก็เลขาส่วนตัวนั้นติดโควิดนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นผลตรวจออกมายืนยันนะคะนี่รอบที่สามแล้วไม่ติดปลอดภัยนั่นเองค่ะ
พอปลอดภัยปุ๊บค่ะเมื่อเย็นวานนี้พี่มดดำคัมแบ็คเลยจ้า
กลับมาจัดรายการข่าวใส่ไข่เป็นรายการแรกเลยนะคุณผู้ชม
กลับมาให้แฟนรายการหายคิดถึงกันแล้วค่ะ
ทีมงานเนี่ยก็เปิดเพลงต้อนรับเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเขาบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากเลยไปดูเลยจ้ะ

โอ้โห รอดชีวิตนะคะ รอดแล้วค่ะ
เออ เปิด

เพราะยินดีมากนะคะพี่มดดำกลับมาแล้ว

เพราะว่าตั้งแต่เป็นพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่นี่เป็นครั้งแรกที่หายไปนานขนาดนี้
พี่มดดำเขาชอบทำงานเขาไม่ค่อยชอบ